อ้าวเหตุการณ์อีกแล้วนะคะเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกแล้ว
ทำเอาผู้ใช้รถใช้ถนนตกอกตกใจเพราะว่ารถกระบะคันนึงนะคะ
ยางแตกกลางทางกระทันหันเลย
อะไปดูสภาพกันค่ะ

นี่ค่ะนี่ไม่ได้ขับมาเร็วเลยนะคะ ใช่ครับ
แต่ว่ามันฝนตกถนนก็ลื่นด้วย
ฝนคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าสมรรถนะของรถไหม

ต้องตกอกตกใจอะฝนว่า เพราะว่ามันเกิดยางระเบิดแบบกระทันหันระหว่างขับเลย โอ้ดี
แล้วนี่ทำให้รถเสียหลักนี่หมุนเขาเรียกว่าอะไรอะ
หมุนเคว้งเลย หมุนเคว้งเลยเหรอเป็นลูกข่างเลยนะ
ก่อนที่จะพลิกคว่ำนะคะก็สร้างความตกอกตกใจให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนคันอื่นเลย
แต่ก็นับว่าโชคดีนะรถกระบะคันนี้ไม่ได้รับอันตรายอะไรนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของคลิปที่คอยประสานงานแล้วก็ช่วยเหลือรถคันนี้ด้วยนะ

เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่มีใครคาดฝันอยากจะให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์
และอยากให้ทุกคนเนี่ยเช็คสภาพรถก่อน
โดยเฉพาะยาง สำคัญบางคนชอบมองข้าม โดยเฉพาะยาง
จริงแล้วรถประเภทนี้คือเขาจะใช้งานเยอะมากทำให้ดอกยางอะไรอย่างนี้มันหายไป
แล้วยิ่งช่วงนี้ฝนตกด้วยถนนก็ลื่นเพราะฉะนั้นก็ควรจะเช็ครถให้ดี
แล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เป็นห่วงนะคะ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดใน